ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับไปเต้นในงานหมอลำที่อยู่ใกล้บ้านที่ขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ถูกไล่ฟันนะฮะ ไล่ฟันหลังจากหน้าเวทีหมอลำเนี่ย
ฟันเข้ากลางหลังนะ เย็บไปทั้งหมดห้าสิบเข็ม ค่ะ ห้าสิบเข็ม
คนเจ็บบอกผ่านมาหนึ่งสัปดาห์คดีไม่คืบหน้าเลยมือฟันก็คนบ้านเดียวกันนะฮะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่ร้านขายของชำบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จะได้ยินเสียงนะฮะวินาทีที่มีวัยรุ่นเนี่ย
ไล่ทำร้ายนายพิชิตดีกลางอายุยี่สิบแปดปี
จากหน้าเวทีหมอลำแล้วก็
วิ่งมาถึงหน้าร้านขายของชำร้านนี้นะครับ
ก่อนที่กลุ่มคนที่ไปทำร้ายเขาจะแยกย้ายกันขับรถกระบะ

นายพิชิตเองถูกฟันเขาเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา

บอกคดีมันไม่คืบหน้าเลยนะฮะก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม

คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับเจ้าของร้านค้านะฮะบอกว่าตอนนั้นตีหนึ่งกว่า
กำลังจะปิดหน้าร้านนะครับอยู่อยู่วัยรุ่นสองกลุ่ม
ไล่ตีกันมาจากหน้าเวทีหมอลำ รวมสองกลุ่มเนี่ยเกือบยี่สิบคน
วิ่งไล่กันมาถือมีดไล่ฟันกัน ตัวนายพิชิตคนเจ็บเขาเป็นคนในหมู่บ้านนะ
บ้านอยู่ซอยตรงข้ามกับงานหมอลำแล้วตอนนั้นมีรถกระบะขับมาจากท้ายซอยมาจอดอยู่หน้าร้าน
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนเพราะมันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
คุณแซคก็ไปบ้านของนายพิชิตนะครับคนที่ถูกทำร้ายนะครับ
นายพิชิตก็โชว์แผลที่ด้านหลังให้ดูนะฮะ บอกนี่ฮะถูกฟันเข้ากลางหลังแบบนี้
โอ้โหนี่เย็บไปห้าสิบเข็ม คือคุณพิชิตเนี่ยบอกว่าปกติเขาทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ
เวลามีเทศกาลหรือวันหยุดอะไรทีนึงก็กลับมาบ้านทีนึงที่ขอนแก่น
คืนวันเกิดเหตุแถวบ้านมีการจัดงานหมอลำมีเวทีหมอลำ
ตัวเขากับเพื่อนก็ไปร่วมงาน ขณะนั้นกำลังเต้นอยู่หน้าเวที
มีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงมาต่อยเพื่อนเขาก่อนเขาก็เลยต่อยคืนไป
จากนั้นวัยรุ่นกลุ่มคู่กรณีเป็นสิบคนก็ถือมิดดาบเนี่ยวิ่งไล่ทำร้ายพวกเขา
จนเขาถูกฟันบาดเจ็บ ตอนนั้นพอถูกฟันไปตั้งหลักได้ก็ลุกขึ้นวิ่งไปชนรั้วสังกษีอีก
นี่ฮะ วิ่งไปถึงหน้าร้านขายของชำ แล้วแม่เขาได้ยินเสียงก็ออกมาดูที่หน้าบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เห็นคนมาก็เลยพากันแยกย้ายหลบหนีไป
กลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยพิชิตบอกจำหน้าได้สองคนนะครับ
คือในฮอนกับนายโน่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
แต่นี่ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วคดียังไม่คืบหน้าเลย
กว่าคนเลยครับวิ่งตามมาครับแต่ไม่รู้ใครบ้างนะครับเพราะมันมั่วกัน
จำได้ครับสองคนนี้แหละครับชื่อเล่นไอฮอนกับไอโน่ครับตำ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
ใช่ครับ
ก็ทีนี้ก็ต้อง ฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ

เขาจำได้สองคนนะฮะเอ่ยชื่อมานะครับคนหนึ่งคือฮอนคนหนึ่งคือโน่
แซคนัทวินเราก็เลยไปที่บ้านของโน่นะฮะ
ชื่อจริงชื่อพัฒนภงนะครับอายุยี่สิบแปดปี
บ้านอยู่ห่างจากหลังของพิชิตคนเจ็บเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
โน่บอกว่าตัวเขากับฮอนไม่ได้ฟันพิชิตนะฮะ
ตอนเกิดเหตุที่พิชิตถูกฟันเนี่ย
พวกเขาก็มารักษาแผลที่ถูกแทงอยู่ที่โรงพยาบาล
คืนวันเกิดเหตุ ที่งานหมอลำเนี่ยเท่าที่ถาม
มันมีเรื่องสองรอบรอบแรกเนี่ยคือกลุ่มของโน่กับอารีนะฮะ
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของพิชิต
รอบที่มีเรื่องเนี่ยกลุ่มของพิชิตเนี่ยมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งโน่บอกผมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนแต่กลุ่มของผมเนี่ยเป็นกลุ่มรอบแรก
รอบแรกเนี่ยกลุ่มของโน่มีเรื่องกับอารีนะฮะ
ทำให้โน่ฮอนกาฟิลแล้วก็ออฟโดนกลุ่มของอารีเนี่ยแทงใส่
ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลกันนะฮะก็ไปสามคนมีโน่มีกาฟิลแล้วก็ออฟ
ส่วนฮอนเนี่ยไม่ได้ไป เขาบอกเดี๋ยวเขาต้องโกนหัวบวชตอนเช้า
วันรุ่งขึ้นนะฮะต้องบวชนะก็เลยไม่ไปโรงพยาบาล
ทั้งทั้งที่ถูกแทงตัดสินใจกลับบ้าน กลัวพ่อกับแม่จะหาว่ามาเที่ยวงาน
เวทีหมอลำแล้วถูกแทงจนไม่ได้บวชแต่พอที่บ้านรู้ว่าถูกแทงมา
เขาก็เอารถเนี่ยไปส่งฮอนที่โรงพยาบาล นี่ อันนี้โน่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกผมไม่ได้แทงพิชิต ผมก็มีเรื่องเหมือนกัน
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของพิชิตเนี่ยใครแทงพิชิตใครฟันพิชิตก็ไม่รู้
ตามคลิปในกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับโน่บอกจะเห็นรถกระบะ
ที่รับฮอนออกจากบ้านไปโรงพยาบาล ซึ่งคือรถของโน่นี่แหละ
เพราะตอนนั้นพอมาถึงที่เกิดเหตุก็เป็นช่วงเดียวกับที่มีการตีกันรอบสอง
เพราะฉะนั้นกลุ่มเขาเนี่ยไม่เกี่ยวกับพิชิต ค่ะ อ่าเขามารับฮอนที่ถูกแทง
จากการมีเรื่องกันของกลุ่มรอบแรกเนี่ยไปโรงพยาบาล
บังเอิญมันเป็นช่วงเกลียวพันกับช่วงของพิชิตที่เป็นกลุ่มที่มีเรื่องรอบสองกับใครก็ไม่รู้ อืม
ที่ต้องจอดรถเพราะตอนนั้น พอเขาไปโรงพยาบาลมาก่อนแล้วกลับมาเพื่อจะรับฮอนไปโรงพยาบาลกันเนี่ย
มันชุลมุนวุ่นวายเต็มถนนไปหมดญาติของฮอนก็มาเปิดประตูรถนะฮะ
เพื่อจะเคลียร์ทางให้กลุ่มวัยรุ่นที่ตีกันอยู่เนี่ยหลีกทางด้วย
เพราะฉะนั้นในคลิปเนี่ยโน่บอกถ้าฟังดีจะได้ยินเสียงว่าฮอนขึ้นรถไปโรงพยาบาล
มันจะมีเสียงนี้อยู่ด้วย พอไปถึงโรงพยาบาลผ่านไปสี่สิบนาทีกว่า
พิชิตถึงมาโรงพยาบาล ก็เลยเชื่อว่าพิชิตน่าจะจำหน้าผิดคนหรือเปล่า
เพราะคืนวันนั้นเนี่ยมันก็เมากันหมดนั่นแหละ อืม ไม่ได้อยู่ครับอยู่โรงพยาบาลไปรอบแรกแล้วครับ เขาเอารถลงมากลับมารับไปรอบสอง ไปรอบแรกแล้ว แล้วนานไหมกว่าเด็กร้องสี่ตามไป สี่สิบนาทีได้ ประมาณสี่สิบนาทีครับ ครับ แล้วเขาได้บอกไหมว่าฝั่งนั้นอะใครทำอะไรอย่างเงี้ย เขาเมาไหมตอนนั้น เขาไม่ได้บอก ก็เมากันทุกคน

โอ้โหผมถูกฟันมาสัปดาห์หนึ่งคดีไม่คืบหน้าเลย
คุณแซคนัทวินไปถามทางภูมิกับการสพบ้านแฮดนะฮะที่ขอนแก่นนะครับ
พันธมตเอกถนอมศักดิ์โสภาภูมิกับบอกว่า
ตอนนี้สั่งให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำคนเจ็บและพยานในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

เตรียมจะออกหมายเรียกบุคคลสองคนนะครับ
มีสองคนนะฮะที่ถูกออกหมายเรียกไปแล้ว
เป็นสองคนที่คนเจ็บเนี่ยเขากล่าวหา
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบปากคำขยายผลต่อไป